เพชรบุรีน่าจะกลับมาได้ฉายาว่าเมืองคนดุอีกแล้วมั้งฮะ

เพราะว่าล่าสุดครับโชเฟอร์ขับรถสองแถว
ชาวบ้านในพื้นที่เพชรบุรีจะเรียกว่ารถเล้ง
คล้ายๆกับกรุงเทพเรียกว่ารถกระป๋อนะฮะ
ทำงานอาชีพเดียวกันครับยิงกันตาย
ก่อนหน้านั้นมือยิงเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายก่อน
เกือบจะถูกแทงสุดท้ายก็เลยซัดปืนใส่เลยฮะ

และตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีรับแจ้ง
มีคนถูกยิงตายสองศพไปตรวจสอบ
ตรงบริเวณนี้ฮะเป็นคิวรถเล้ง
ก็คือรถสองแถวรับส่งผู้โดยสาร
อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
นี่คือรถเล้งนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยรถเล็กๆเนี่ยรถกระป๋อรถโดยสารคันเล็ก

ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเพชรรัฐฝั่งทิศเหนือนะฮะ
ศพแรกที่เจอคือศพนายบุญส่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีครับ
ถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัดหน้าอกหนึ่งนัดแขนขวาอีกหนึ่งนัด
ตายอยู่หน้าคลินิกตรงบริเวณนั้น
ห่างไปอีกนิดเดียวครับประมาณสิบเมตร
ในซอยเนี่ยเจออีกศพหนึ่งนายกระดกคงทรัพย์อายุหกสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัด ท้องหนึ่งนัด และแขนอีกหนึ่งนัดครับ รอบๆที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนขนาด เก้า มม กระจายอยู่ สิบเอ็ด ปลอก
นาดเดียวกันตกอยู่อีกสองหัวด้วยนะครับ
ทันทีที่นางกรองทองซึ่งเป็นเมียของนายกระดกคงทรัพย์มาถึง
เธอร้องไห้แทบจะขาดใจฮะต้องมีคนเข้าไปช่วยประคอง
เพราะว่าเธอแทบจะล้มทั้งยืนเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าคนที่ยิงเนี่ยคือในจรในจรนี่อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับ ค่ะ
บางคนบอกอุ๊ยอายุเยอะแล้วทำไมยังหัวร้อนอยู่
เขาบอกว่าเขามีปมแค้นหลายเรื่องในใจ
จรเองก็เป็นโชเฟอร์คือเป็นคนขับรถเล้งรถสองแถววิ่ง
รับส่งผู้โดยสารอาชีพเดียวกันเลยกับผู้ตายทั้งสองคน
ก่อนหน้านั้นที่ผมเล่าให้ฟัง ลองฟังเพิ่มเติมนะฮะ
สาเหตุทะเลาะกันในฉันไม่รู้ค่ะว่าฉันกับผัวนั่งอยู่ที่วินรถ
แล้วเขาก็วันนี้น่ะทั้งตั้งแต่เช้าไปเนี่ยเขาไม่ได้มาขับรถ

แล้วคนตายคนนั้นน่ะก็จอดรถตรงนั้น
แล้วก็เดินมา เดินมาฉันว่าไปส่งคนที่ไหน
ทำไมหายไปฉันว่าอย่างนี้

ไอ้นั่นมันก็ถือปืนมายิงเลยอะ
ลุงลุงฉันสองคนก็

ปืนมาหาผัวฉันผัวฉันก็วิ่งวิ่งมันก็วิ่ง
ตามไปยิง ยังไม่ได้คุยเลย

เขาก็จะมีเรื่องอะไรกับลุงหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่รู้

ไม่รู้จริงฮะสาเหตุคืออะไร
ถามไปยังไม่ทันได้คุยอะไรเท่าไหร่เลย

เมื่อกี้ตอนให้สัมภาษณ์มือซ้ายยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ ค่ะ

เป็นเพื่อนของ ผู้ตายสองคน
แล้วก็รู้จักกันด้วยกับคนที่ก่อเหตุบอกว่า
ทั้งสามคนก็ขับรถเล้งเหมือนกัน

เห็นว่าเมื่อเช้านี้ทะเลาะกันด้วย

และทำท่าทำทางจะแทงกันมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ

กันตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วบ่ายนี้มาเจอกัน สองคนนั้นเขาเกี่ยวพันอะไรสองศพเนี่ยเขาเกี่ยวพัน รู้จักกัน แต่คน มาเจอกัน ไม่รู้
ก่อเหตุได้อีกคน คือวิ่งเล้งด้วยกันทั้งคู่ทั้งหมด วิ่งทั้งสามคันเลยทั้งทั้งคน สามคน รถเล้ง อ๋อ สามคน อืมรถเล้งทั้งหมด
ลงบันทึกประจำวันที่โรงพักไว้แล้วแหละ ครับ แล้วก็แยกย้ายกันมา แล้วก็มาเจอกันแล้วมายิงกันเนี่ย มาเจอกันอีก คิวเขาอยู่ที่นี่หรือไง ไม่ใช่ฮะคิวเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็หากินด้วยกันเนี่ย อ๋อวิ่งวิ่งอยู่ตามนี้จังหวะมาเจอกันอีกแต่เมื่อเช้าเนี่ยมีปากเสียงกัน
คือเมื่อเช้าทะเลาะกันคาดว่าเรื่องแย่งผู้โดยสาร

แล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนจะแทงกันรอบหนึ่งสุดท้าย

บ่ายมาเจอกันอีกคราวนี้ยิงกันตายเลยฮะ คนที่ก่อเหตุคือ
ในจรหรือว่าลุงจรเพราะว่าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยนะฮะไม่ได้หนีไป
ไหนครับรอมอบตัวกับตำรวจที่ นั่นแหละฮะตำรวจก็ไปจับกุมตัว
ได้ตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีครับคุมตัวมาเสร็จปั๊บมาถึงโรง
พัก เนี่ยครับนายจรบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองและนายบุญส่งเนี่ยขับรถ
เล้งด้วยกันก็ยอมรับว่าทะเลาะกันเข้าใจผิดเรื่องของคิวหลาย
ครั้ง แล้วพอเมื่อเช้านายกระดกคงทรัพย์และนายบุญส่งก็
คือผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยจู่จะเอามีดมาแทงเขามาทำร้าย
เขาก็เลยตัดสินใจมาแจ้งตำรวจก่อนแต่ทีนี้ไม่มีหลักฐาน
ก็เลยเรียกทุกคนมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน พอคล้อย
บ่ายครับนายกระดกคงทรัพย์และนายบุญส่ง ยังมาพูดจากวน
เขาอีกรอบนี้ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงทั้งคู่เลยฮะ
รถเมื่อรถมาจอดใกล้กัน เขาลงจากรถผมนั่งอยู่หลังรถ เขาก็ตะโกนด่าเรื่องงานเผาที่จะแซงคิวผมจำไม่ได้งานเผาจะแซงคิวเพราะเหตุการณ์
ว่ามีการแซงคิวกัน จริงๆอยู่ได้ทำงานมากี่ปีแล้ว
ประมาณ สิบปีได้แต่ว่ารถของผมเอง ตำรวจแจ้งข้อหาใน
จรคนก่อเหตุนะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาความผิดตามพรบอาวุธ
ปืนควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ